เมื่อวานนี้ไทยรัฐทีวีได้นำเสนอเรื่องของการทำสวนปลูกไม้สักที่พื้นที่จังหวัดพิษณุโลกกันมาแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะจะพาไปดูแผนการทำไม้สักแต่ละปี
มีปริมาณอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ต้นนะคะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ถึง สิบสอง ล้านบาท
แต่เนื่องจากความต้องการไม้สักยังมีมากค่ะทำให้ไม่เพียงพอต่อความต้องการ
ติดตามจากรายงานของคุณสรอัตรวิรังสีอรุณค่ะ
สวนป่าสักกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไร่ ภายในสวนป่าเขากระยาง อำเภอวังทองและอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก
เริ่มปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้า
ซึ่งมีทั้งหมด สิบเจ็ด แปลง มีไม้สักกว่า หนึ่ง ล้านต้น
โดยในแต่ละปีมีแผนการทำไม้ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตร
หรือ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ต้น ซึ่งไม่เกินกำลังการผลิตที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตร
การดำเนินงานลักษณะนี้จะทำให้มีไม้สักขายอย่างต่อเนื่องทุกปี
สร้างรายได้ให้กับองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ถึง สิบสอง ล้านบาท
ที่ผ่านมาสวนป่าแห่งนี้ได้ดำเนินการปลูกสร้างสวนป่า
ตามระบบการจัดการสวนป่าอย่างยั่งยืน ซึ่งจะมีการทำไม้สามระยะ
โดยระยะแรกเมื่อไม้สักอายุครบ สิบห้า ปี จะต้องตัดสางออกครึ่งหนึ่ง
เพื่อให้สามารถรับแสงแดดและขยายลำต้นใหญ่ขึ้น
ระยะที่สองเมื่อไม้สักอายุครบ ยี่สิบห้า ปี จะดำเนินการตัดสางออกอีกครึ่งหนึ่ง
ไม้สักอายุครบ สามสิบ ปี จะดำเนินการตัดส่วนที่เหลือทั้งหมด
เพื่อนำไปจำหน่ายให้กับประชาชนได้ใช้ประโยชน์
ไม้สักที่ตัดจากสวนป่าขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
นะครับก็จะมีการประทับตาบริเวณด้านหัวและด้านท้าย
ซึ่งก็จะระบุตราขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
ขนาดไม้ เลขลำดับไม้ และปีที่ตัดนะครับ
ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติสวนป่าปี สองพันห้าร้อย
เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เวลาเคลื่อนย้ายไม้ออกนอกพื้นที่ครับ
หลังจากตัดไม้สักรอบสุดท้ายทั้งหมด
เจ้าหน้าที่จะดำเนินการปลูกเสริมในปีถัดไปทันที
โดยในพื้นที่หนึ่งไร่จะปลูกประมาณหนึ่งร้อยต้น

ใส่ปุ๋ยจนไม้สักอายุครบเจ็ดปี

จากนั้นก็จะตัดตามแผนตัดสางระยะตามหลักวิชาการ
โดยจะดำเนินการลักษณะนี้วนไปทุกปี
จนทำให้สวนป่าเขากระยางสามารถผลิตไม้สัก
ออกสู่ภาคประชาชนและภาคอุตสาหกรรมได้อย่างต่อเนื่อง

มันจะมี หน่อที่เกิดจาก ตอเดิมขึ้นมา
แล้วเราก็จะปลูกเสริมในส่วนที่ ช่องว่างที่ไม่มี ไม่มีไม้สัก
ให้ครบหนึ่งร้อยต้นต่อไร่เหมือนเดิม
แล้วก็จะวนไปอย่างนี้เรื่อยๆ
ก็จะทำให้อปสามารถมีไม้
ไว้ใช้สอยภายในประเทศ อย่างยั่งยืนแล้วก็ไม่หมดไปนะครับ
สำหรับการทำไม้ในสวนป่าเขากระยางเกือบทั้งหมด
ปัจจุบันได้ดำเนินการไปรอบที่สองแล้ว
โดยปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งมีอายุ สิบห้า ปี มีขนาดความโต สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
และครบกำหนดที่จะต้องดำเนินการตัดสางนำไม้ไปจำหน่าย
ถึงแม้ว่าในแต่ละสวนป่าจะมีแผนการทำไม้สักมากกว่า แปดพัน ต้นต่อปี
แต่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการใช้ไม้ที่เพิ่มมากขึ้น
ทำให้ต้องมีการนำเข้าไม้จากต่างประเทศ
อุตสาหกรรมป่าไม้จึงมีแผนขายไม้สักท่อนเฉพาะภายในประเทศเท่านั้น เพื่อลดการนำเข้าและลดการลักลอบเข้าไปตัดไม้ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ สรอัตลวิลังศรีอรุณ ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน